เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ การบริโภคเนื้อสัตว์หรือว่าการกินเนื้อสัตว์ในแต่ละมื้ออาหารของเรามีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแตกต่างกันค่ะ หรือว่าในส่วนของการกินเนื้อวัว การเลี้ยงเนื้อวัวเองก็จะมีการปล่อยก๊าซพิษออกมาต่อสิ่งแวดล้อมมีผลกระทบต่อสิ่ง
แวดล้อมนะคะ เพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญคือเรื่องของการดูแลการเกษตร แล้วก็การบริโภคเนื้อสัตว์อย่างยั่งยืน เราเข้าใจกันดีนะคะว่าการทำการเกษตร หรือว่าการทำการปศุสัตว์เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญต่อปากท้อง แล้วก็ระบบเศรษฐกิจของไทย และที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะ คือการมีบทบาทอย่างมากต่อสิ่งแวดล้อม ในการทำให้โลกของเราร้อนขึ้นนะคะ เมนูเนื้อในอาหารแต่ละมื้อถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับก๊าซเนี่ยก็คือเป็นการปล่อยก๊าซ
เนื่องจากว่าตัวเนื้อวัวเนี่ยนะคะต้องการพื้นที่ในการกินหรือว่าการเล็มหญ้าต้องการข้าวโพดในการทำเป็นอาหารของวัวในแต่ละหลายวันหลายตันต่อวันเลยค่ะขณะเดียวกันหนึ่งในฟาร์มนะคะในหนึ่งฟาร์มเองก็จะมีวัวเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ตัว ซึ่งตัววัวแต่ละตัวหรือว่าสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีการปล่อยก๊าซมีเทนสู่ชั้นบรรยากาศโลกที่แตกต่างกันไปโดยเฉพาะวัวก็จะมีการปล่อยก๊าซมีเทนออกมาจากการผายลมรองลงมานะคะคือเนื้อแกะค่ะก็จะมีการใช้พื้นที่จากการเล็มหญ้าและ
ก็การผายลมเหมือนกันออกมาในจำนวนที่ไม่แตกต่างกันนะคะการคำนวณนับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่กระบวนการในการหาอาหารให้สัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวโพดการใช้พื้นที่น้ำว่าใช้พื้นที่เท่าไหร่ใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่ระยะเวลาในการดูแลเราต้องสูญเสียทรัพยากรอะไรไปบ้างหรือว่าสูญเสียมากเท่าไหร่จนกระทั่งนำมาสู่การรับประทานเนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อหมูเนื้อปลาแบบนี้นะคะต้องหมดทรัพยากรไปมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเองการช่วยลดผลกระทบเหล่านี้อาจจะ
ต้องเริ่มต้นจากการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ หรือว่ามีการตรวจสอบเรื่องของผลผลิตว่ามีความยั่งยืนไหม เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า เป็นมิตรต่อโลกไหม รวมถึงการรณรงค์นะคะ ให้ภาครัฐได้มีการออกระเบียบที่เด็ดขาดในการป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ